พูดถึงเรื่องราวของการแข่งขันประเพณี
จริงแล้วในประเทศไทยของเรามีเยอะแยะมากมาย

แต่ว่ามันก็จะมีอยู่ไม่กี่ประเพณี
ที่มีเพียงแค่หนึ่งเดียวในไทย
วันนี้รวบรวมมาให้ดูกันจะเป็นยังไง

คุณผู้ชมทั่วทุกภูมิภาคของไทย
ล้วนแล้วแต่มีประเพณีโบราณ
ที่มีเพียงหนึ่งเดียวและไม่เหมือนใครในโลก
วันนี้ตลอดข่าวจะพาทุกคนไปดูประเพณีสุดตระการตา
ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในโลก
จะมีประเพณีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่ประเพณีแรกกับประเพณีรับบัว
ที่จัดขึ้นหนึ่งเดียวในโลกที่จังหวัดสมุทรปราการ
ประเพณีรับบัวจัดขึ้นที่บริเวณสาลาริมคลองสำโรง

โดยประเพณีนี้เป็นประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
และหนึ่งเดียวในโลก
ซึ่งประเพณีนี้จะจัดขึ้นทุกปี
โดยในงานจะมีการอัญเชิญองค์หลวงพ่อโตจำลอง
ลงเรือบุษบกแห่ไปตามลำคลองสำโรง
เพื่อให้ชาวบ้านสองฝั่งคลองและประชาชน
ได้มาร่วมในพิธีกันอย่างทั่วถึง

ซึ่งเป็นประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยและหนึ่งเดียวในโลก

ซึ่งเป็นประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยและหนึ่งเดียวในโลก

พระทางน้ำที่จัดขึ้นที่วัด
พัทธเสมาตำบลท่าดี

เพณีนี้จัดขึ้นทุกปี
ซึ่งเป็นประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยและหนึ่งเดียวในโลก

โดยภายในงานจะมีการอัญ
ญพระอิสรชัยสมัย
รุงศรีอายุทยามาประดิษฐานบน
บุษบกเพื่อให้ประชาชนได้ล
พระซึ่งประเพณีนี้จะจัด

ของคนในพื้นที่รวมถึง

เป็นอีกหนึ่งประเพณีโบราณ
ของชาวบ้านที่มีมาตั้งแต่โบ